ช่วงสุดท้ายของรายการนะครับไปติดตามเรื่องราวของการแข่งขันกันบ้างที่จะเกิดขึ้นกันภายในทีม
วันนี้เราเดินทางไปที่สโมสรกรมทางหลวงครับ
และวันนี้ถึงคิวโต๊ะเล็กไฮเวย์กรมทางหลวงนั่นเองล่ะครับ
กติกาก็ง่ายแสนง่ายแบ่งออกเป็นสองทีมทีมละสามคน
ก่อนเตะอย่าลืมปิดตาปิดจมูกปิดตาก็พอหมุนสามรอบแต่ละคน
เตะบอลได้แค่คนละสองรอบเท่านั้น
ทีมไหนแพ้พลังหมดเชิญรับขนมช่อง สามสิบสอง กันไปเลย
เริ่มจากทีมสีเขียวครับคนแรกเจ้ามิกเกียรติยศ

โอ้โห ชนเสาพลาดไปนิดเดียวเองล่ะครับ
ต่อด้วยทีมสีแดงหนุ่มตีทำเข้มภาสกรอ้าวหมุนล่ะครับ
เอาหมุนเสร็จแล้วก็ก้าวสิครับก้าว

โอ้โหขาตายไปเลยทีเดียว

ดูท่าหมุนของเขาสิครับโอ้โหมั่นใจเลยทีเดียว
หันผิดทางแล้วครับ
นั่นแหละครับถูกทางแล้วยิงยิงยิง
โอ้โหแรงแค่นั้นรับยาเลยไหมล่ะครับพ่อ
หนุ่มหน้าคมคนสายฝอโรมุนโดก็มา
เอา one two three โอเค ยิง ยิง
โอ้โหเฉียดไปนิดเดียวล่ะครับพอโลมุนโด
มากันที่หนุ่มมาดเข้มจีรศิลป์ที่มาพร้อมกับท่า Call Me Baby.

โอ้โห
โหแรงดีแต่ผิดทางเฉียบโอ้โห
คนสุดท้ายในรอบแรกหนุ่มนิ่งแต่คิ้วสไตล์
สุรสิทธิ์มาถึงก็หมุนหมุนหมุน

รอบแรกก็แห้วไปทั้งสองทีมครับ
ศูนย์ประตูต่อศูนย์มาต่อกันที่รอบที่สองกันเลย
เจ้ามิกมีลองซะด้วยเอาจริงมาเลยครับมา

อะยังไงยังไง
มาถึงภาสกรรอบนี้เขาจะทำได้ไหม
แต่อีกทีก็แป้วอยู่ดีละครับโอ้โห

ส่วนนาทีนาทียังไง
ห่างไปนิดขยับหน่อยขยับหน่อย

โอ้โห เข้าประตูตีไข่แตกจนได้ล่ะครับ
มาถึงโรมุนโด อ้าวราวราวราว
แรงดีเจรสินว่ายังไงครับ
อ้าวเพื่อนแกล้งอีกแล้ว
อย่าไปแกล้งเขาอย่าเตะแรงเด้อ

โอ้โหหัวซะเต็มแรงเลยทีเดียว
Oh my god!
ความหวังสุดท้ายของทีมสีแดงสุรสิ
เข้าจนได้ครับลูกนี้
จบเกมตีเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งสำเร็จแล้วครับ
กฎก็ไม่ต้องเป็นกฎก็ได้ครับ
เอาเป็นว่าถ้าทีมเสมอใครยิงไม่เข้า
เชิญรับขนมช่อง สามสิบสอง เลยล่ะครับ
ขนมคงออกฤทธิ์แรงน่าดู
รสสัมผัสของเราดูน่าจะถูกปาก
น่าดูว่าไหมล่ะครับ
สมอะไรมาไม่รู้กินเหมือนอ้วกเหมือนอ้วกเหมือนอ้วกเลยครับ

เอาละครับก็ผ่านไปอีกหนึ่งสโมสรนะครับ
ซึ่งแน่นอนว่าแต่สโมสรนั้นก็ได้โชว์ทักษะ
แต่ว่ามันคงไม่ได้ง่ายเสมอไปเดี๋ยวสัปดาห์หน้า
ก็คงจะไปดูทีมหนึ่งทีมนะครับ
ว่าใครจะมีโอกาสนะครับได้เล่นเกมแบบนี้
ถือว่าไม่ใช่เกมที่ง่ายติดตามได้นะครับ
ในช่วงของการแข่งขันแบบนี้

ท้ายเหมือนเช่นเคยกับโปรแกรมการแข่งขันกีฬาในไทยรัฐทีวีครับ
เริ่มต้นนะครับอย่าลืมครับห้ามพลาดครับ
กรกฎาคมถึงหกสิงหาคมนี้
กับการแข่งขันวอเล็กบอลสโมสรชาย

ทุกวันเสาร์และอาทิตย์เหมือนเช่นเคย
ตั้งแต่เวลาสี่โมงเย็นเป็นต้นไป
แล้วก็หลังจากจบรายการของเรานะครับ

แล้วก็ไฮไลท์เกมการแข่งขันสุดมัน

สำหรับไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์โตเล็กเอ็กซ์ต้า

เจอกันใหม่เสาร์หน้าบ่ายสองถึงบ่าย

สวัสดีครับ